ดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในที่ต่างกันบ้างนะคะ
มีที่กาลสินที่รถเนี่ยจอดอยู่แล้วเกิดอยู่เกิด
มีเสียงดังขึ้นแล้วก็เกิดไฟไหม้ทั้งคันค่ะ
ส่วนที่นนทบุรีเป็นเหตุสลดนะคะ
จะไปรับคุณพ่อไปรับสามีนะคะ
แต่ปรากฏว่าถูกเฉี่ยวชนจนล้มแล้วก็ถูกรถขับทับจนเสียชีวิตค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสี่ ถนนบางบัวทองสุพรรณบุรีขาออกที่อำเภอไทรน้อย ตำรวจสถานีตำรวจภูธรไทรน้อยพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
ร่วมกตัญญูก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุทันทีนะคะ ในที่เกิดเหตุพบศพนางสาวเนตรนภาสายสุจริต
วัย ยี่สิบหก ปี ชาวจังหวัดพิษณุโลก ส่วนห่างออกไปประมาณสัก สี่สิบ เมตร
ก็พบร่างผู้เสียชีวิตอีกร่างหนึ่งคือเด็กชายพีรพัฒน์อุรีรักษ์
อายุแค่หนึ่งขวบสามเดือนเท่านั้นค่ะสองคนเป็นแม่ลูกกันนะคะ
ข้างทางก็พบรถจักรยานยนต์สภาพพังเสียหายยับเยินล้มคว่ำอยู่
ส่วนขอบทางด้านซ้ายพบรถตู้โดยสารสาธารณะวิ่งระหว่างกรุงเทพหันคา
มีผู้ขับขี่ยืนรอให้การกับตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุค่ะ
สภาพรถตู้ด้านหน้าก็มีร่องรอยการชนพังเสียหาย
คนขับรถตู้เล่าให้ฟังนะคะว่ามีรถกระบะเนี่ย
ขับมาเฉียวชนรถจักรยานยนต์ของสองแม่ลูกจนล้มลง
แล้วก็ขับหนีไปเลยแต่ทีนี้ประเด็นก็คือจังหวะที่รถตู้
เขาขับตามหลังมาเขาเบรกไม่ทันค่ะ
ก็เลยพุ่งชนสองแม่ลูกแล้วก็ทับซ้ำจนเสียชีวิต
ซึ่งสอบถามสามีของนางสาวเนธภาผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็บอกว่าบ้านอยู่ในซอยใกล้ที่เกิดเหตุเลย
โดยภรรยาแล้วก็ลูกชายขี่จักรยานยนต์มารับตัวเองเนี่ยหลังเลิกงาน
โรงงานไทยนิปปอนอยู่ฝั่งตรงข้ามนี้เอง
แต่อย่างที่บอกว่าจังหวะที่ขับข้ามมาเนี่ย
ถูกรถกระบะเฉียวจนล้มแล้วก็ถูกรถทับซ้ำนะคะ
เมืองต้นสันนิษฐานว่าผู้ตายคงพยายามขี่รถข้ามถนน
แต่ว่าไม่ทันสังเกตรถกระบะที่มาด้วยความเร็ว
ประกอบกับจุดเกิดเหตุค่อนข้างมืด
ก็เลยถูกเฉียวชนแล้วก็เกิดเป็นเหตุสลดแบบนี้
โดยตำรวจจะตามจับตัวคนขับรถกระบะที่เฉียวชนตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ
ส่วนคนขับรถตู้โดยสารก็ถูกนำตัวไปสอบสวนอย่างละเอียด
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปแล้วค่ะ

โดยดับเพลิงเทศบาลสมเด็จเร่งเข้าช่วยเหลือแล้วก็ฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้
ก็ใช้เวลาประมาณกว่าครึ่งชั่วโมงนะคะถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
รถเนี่ยเสียหายไปทั้งคันค่ะ
สอบถามเจ้าของรถก็ได้เรื่องมาว่า
เจ้าของรถเนี่ยเป็นช่างตัดผมขับรถออกไปทำธุระที่ธนาคารใกล้ใกล้กับที่เกิดเหตุ
แล้วก็เลี้ยวรถเข้าไปจอดในลานจอดของสารเจ้าสมเด็จ
ทีนี้ขณะกำลังจะจอดรถอยู่มีเสียงดังขึ้นภายในห้องเครื่องด้านหน้ารถค่ะ
แล้วก็มีควันไฟสีดำพร้อมกับเปลวไฟลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
ตัวเองตกใจมากทำอะไรไม่ถูกก็เลยรีบเปิดประตูรถแล้วก็วิ่งหนีออกไปขอความช่วยเหลือ
ส่วนสาเหตุตอนนี้ยังไม่รู้นะคะว่าเพราะอะไร
เพราะว่ารถคันนี้ที่ใช้งานผ่านมาก็ใช้ได้ปกติ
แล้วก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะตรวจสอบสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปค่ะ